ใหญ่วงการฟุตบอลไทยเมื่อวานนี้ครับมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
ประกาศลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
โดยเปิดเผยนะครับว่าได้หารือกับพลตำรวจเอกสมยศ
พุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมคนปัจจุบันแล้วนะครับแล้วก็
เตรียมที่จะวางมือแล้วก็สนับสนุนให้มาดามแป้งเนี่ยลงชิงตำแหน่งนะครับ
หากได้เลือกเป็นนายกสมาคมฟุตบอลนะครับมาดามแป้งก็จะวางมือจากประธานสโมสรการท่าเรือนะครับ
โดยการแถลงข่าวเนี่ยก็มีนายเนวินชิดชอบประธานบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ กับ
เป้าหมายเนี่ยคือฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกนะครับ
นายเดวินก็บอกนะครับว่าจะยกมาซาทาดะอิชิอิมาช่วยทีมชาตินะครับ
ในฐานะประธานเทคนิคแล้วก็บุรีรัมย์ยังจ่ายเงินเดือนให้นะครับ
ไม่ได้มาร่วมทีมชาติไทยนะครับเพราะอยู่ในช่วงเริ่มต้น
เมื่อสองสามวันก่อนที่ผ่านมา ท่านนายกสมาคม พลตำรวจเอก
สมยศ พุ่มพันธุ์ม่วง ได้เชิญแป้งเข้าไปพูดคุย
และท่านได้ปรารภว่าท่านอยากวางมือ
ท่านจึงได้พูดขอร้องและสนับสนุนให้แป้งลงสมัครแข่งขันคัดเลือก
เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนต่อไป
สำหรับนโยบายนะคะของแป้งเนี่ยแป้งก็ยังไม่ขอเปิดเผย
จริงนโยบายหลักก็คงจะเหมือนที่หลาย ๆ ท่านที่มีความปรารถนาดี
ต่อวงการฟุตบอลไทยที่จะพูดถึงนโยบายนะคะ
ในที่สุดแป้งก็บอกผมว่าต้องการอิชิมาช่วยทีมชาติไทย
วันนี้ผมก็จะประกาศอย่างเป็นทางการว่า
ผมยกอีชีให้มาทำทีมชาติไทยชุดใหญ่
ฟุตบอลของพลตำรวจเอกสมยศหรือไม่นะครับก็ทำให้นายเนวินเนี่ยบอกกับมาดามแป้งว่าแป้งไม่ต้องตอบเดี๋ยวพี่ตอบเองนะครับก็นายเนวินก็บอกนะครับว่าการทำงานของสมาคม
มยังปกตินะครับพอถึงวันเลือกตั้งเนี่ยใครชนะก็เป็นนายกทำหน้าที่ต่อไปนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับแคนดิเดตในการลงชิงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
เทศไทยนะครับตอนนี้เนี่ยมีสามคนด้วยกันคนแรกนำมาโดยปิยพงศ์ผิวอ่อนนะครับ
ตำนานนักเตะทีมชาติไทยแล้วก็อีกคนนึง
พอลีนงามพริ้งนะครับแล้วก็คนสุดท้ายก็คือ
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำครับ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวกีฬาในช่วงเที่ยงผมลาไปแล้วสวัสดีครับ